หลังจากที่ท่านประชุมเสร็จนะคะก็จะมาแถลงข่าวแบบนี้ค่ะ
วันนี้นายกตัดผมใหม่นะคะหล่อเฟี้ยวฟ้าวหน้าเด็กเลยค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นประเด็นหนึ่งนักข่าวไปถาม
เพราะว่าตอนนี้มีข่าวเรื่องนี้ออกมาหนาหูมากขึ้น
ก็คือรัฐบาลแห่งชาติว่าจำเป็นต้องมีเลยหรือเปล่าจะมีไหม
ไม่มีความเห็นสำหรับเรื่องนี้นะคะ

ยกบอกว่าก็ต้องอยู่กับจิตสำนึกของทุกคน
ว่าต้องการให้บ้านเมืองเป็นไปอย่างไร
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ คนสำคัญที่สุดทุกๆเรื่องนะครับ ความขัดแย้งต่างๆก็แล้วแต่มันอยู่ที่จิตสำนึกว่า
ต้องการให้บ้านเมืองเป็นอย่างไร สงบปลอดภัยสันติหรือไม่นะ คุณผู้ชมส่วนอีกคนหนึ่งมาตามนัดเลยนะคะ

เลขาธิการพักอนาคตใหม่
เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก

ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะ
คอสชได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ในคดี
ที่ไปแถลงการยุบพักไทยรักษาชาติ

ข้อหาที่สองคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์

อันนี้ตอนนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหา

บรรยากาศเนี่ยก็มีแฟนคลับแล้วก็มีประชาชนมา
รอให้กำลังใจแล้วก็ตะโกน
บอกว่าอาจารย์จะไม่สู้อย่างโดดเดียวนะคะ

ช่วงหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าให้ทุกคนชูสามนิ้ว
ชูสามนิ้วสัญลักษณ์ในการต่อต้านคอสช.
พร้อมกับขอบคุณประชาชนที่มาร่วมให้กำลังใจ
อาจารย์ปิยบุตรบอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้

เพื่อนำเอาความยุติธรรมและความก้าวหน้ากลับคืนสู่สังคมไทย
ส่วนเรื่องคดีไม่ต้องกังวล
เพราะถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นเกียรติยศของการต่อสู้กับคอสชนะคะ
หลังจากที่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา

คดีนี้ที่คสช.มอบอำนาจให้พันเอกบุรินทร์มากล่าวทุกข์มากล่าวโทษร้องทุกข์
ตัวเองตั้งข้อสังเกตนะคะ
จริงแล้วเรื่องของการดูหมินสารเป็นหน้าที่ของสารรัฐธรรมนูล
แต่เหตุฉะไหนคอสชซึ่งมีหัวหน้าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของอีกพรรคการเมือง
ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองกันในสนามเลือกตั้ง
กลับมาเป็นผู้มอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยตัวเอง
อันนี้คุณปิยบุตรก็มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้อะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ระบบการตรวจสอบการวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเจ้าของอำนาจอธิปไตยคือประชาชนต้องการวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกตินะครับเราพบเห็นว่าองค์กรที่ใช้อำนาจ
ปไตยทั้งสามอำนาจ ฝ่ายนิติบัญญัติเองนะครับสสสวเองก็ถูกพี่น้องประชาชน ถูกบุคคลทั่วไปวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่เสมอ รัฐบาลคณะมนตรีฝ่ายบริหารก็ถูกพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเป็นศาลที่ตัดสินคดีที่ส่งผลกระทบในทางการเมือง ร้องทีนะก็
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมคุณปิยบุตรบอกว่า
การสอบสวนได้มีการขอเวลาทำเป็นลายลักษณ์อักษร
แล้วก็จะขอเวลาเตรียมพยานหลักฐาน สามสิบ วัน
แต่แต่เจ้าพนักงานสอบสวนกลับเร่งรัด ให้เหลือเพียงเก้าวัน
คือให้มายื่นคำให้การภายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
ซึ่งอาจารย์ปิยบุตรตั้งข้อสังเกตว่า
อันนี้เป็นการละเมิดสิทธิของผู้ถูกกล่าวหาหรือเปล่า
เพราะว่าจะเพิ่งเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็เพิ่งได้รับทราบด้วยนะคะว่าตัวเองโดนข้อหาอะไร
แต่กลับให้ยื่นคำให้การภายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ